ต้นกันด้วยการตามแกะรอยคดีที่เกิดขึ้นที่จันทบุรีกันหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
เจ้าของสวนผลไม้คนหนึ่งเป็นผู้ชายอายุสี่สิบห้าปี ค่ะ
หายไปจากบ้านเนี่ยเก้าวันนะฮะเมื่อวานนี้ไปเจอนะครับ
แต่เป็นศพถูกทิ้งอยู่ในคลอง ดูจากสภาพศพแล้วเนี่ย
สันนิษฐานว่าคงจะถูกทำร้ายมา อืม
แล้วเอาศพมาทิ้งอำพรางที่นี่นะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าของสวนผลไม้คนนี้นะครับ
เจอศพเนี่ยคือเมื่อวานนี้ หลังจากเจอศพตรงนี้เนี่ย
เขาก็ไปแจ้งสพเขาคิชกูฏนะฮะในพื้นที่ที่จันทบุรีให้มาตรวจสอบนะครับ
ศพของเจ้าของสวนผลไม้คนนี้ ลอยอยู่ในคลองนะครับ
ติดอยู่กับกอไผ่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าคลองน้ำขุ่น
อยู่ใกล้สวนผลไม้ของชาวบ้านในพื้นที่หมู่สอง ตำบลคลองพลูอำเภอเขาคิชกูฏ
จังหวัดจันทบุรี นี่ทางกู้ภัยก็ไปช่วยนำศพขึ้นมานะครับ
สภาพศพไม่สวมเสื้อสวมกางเกงขายาวสีน้ำตาล
เบื้องต้นจากการชนะสูตรพบบาดแผลชะกันที่ศีรษะ
คล้ายกับถูกของมีคมฟันเข้าไปนะฮะ เข้าที่หน้าผากเนี่ยเจ็ดแผล
แล้วมีบาดแผลที่ลึกถึงกระโหลกด้วยกับที่ไทยทอยอีกด้วย
อีกอย่างละหนึ่งแผลคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า
แปดถึงเก้าวัน ก็ตรงกับตามที่ทางญาติเนี่ย
เขาตามหาอยู่ คือสพเขาคิชกูธบอกว่า
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะผู้ชายคนนี้
ชื่อนายนิรุธเลิศธัญญาอายุสี่สิบห้าปี
ญาติญาติที่มาเห็นศพเนี่ยยืนยันว่านี่คือนายนิรุธจริง
นายนิรุธเป็นเจ้าของสวนผลไม้ที่จันทบุรีหายไปจาก
ก่อนที่จะเจอศพเนี่ยตำรวจไปเจอจักรยานยนต์ของนายนิรุธก่อนนะฮะ
ตอนที่หายจากบ้านไปเนี่ยตามหาตัวกันเนี่ยมาเจอจักรยานยนต์คันนี้ก่อน
จอดทิ้งไว้ในสวนทุเรียนของชาวบ้านห่างจากจุดเจอศพประมาณสี่กิโลเมตร
ซึ่งมีเสื้อกับรองเท้าของนายนิรุธผู้ตาย รวมทั้งกุญแจรถถูกทิ้งอยู่แถวนี้ด้วย ค่ะ
แถวรถนะฮะ จากนั้นก็ถึงมาเจอศพห่างจากจุดเจอจักรยานยนต์เนี่ย

พลโนตรีนาราเดชกลมทุกสิ่งภูมิครับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี
ลงพื้นที่มาติดตามตรวจสอบคดีนี้ด้วยตัวเองนะครับ
บอกว่าจากร่องรอยและพยานหลักฐานรวมทั้งบาดแผลที่ศพ
เบื้องต้นตำรวจพุ่งประเด็นไปที่การทำร้ายร่างกาย
แล้วเอาศพมาโยนทิ้งน้ำเพื่ออำพลางคดี
แต่ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนด้วย
ตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรก่อน
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะคุณระวีการ ได้นั่งคุยกับลูกสาวของผู้ตาย

ส่วนลูกสาวของผู้ตายเนี่ยนั่งหันหลังอยู่เนี่ยนะฮะ
เธอบอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา
คือบอกทั้งน้ำตาเล่าให้ฟังทั้งน้ำตา
บอกว่าพ่อเนี่ยทำอาชีพทำสวนผลไม้
พ่อหายตัวไปจากบ้านตั้งแต่เก้าพฤศจิกายน

จำได้ว่าพ่อขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
หลังจากนั้น ติดต่อไม่ได้อีกเลย นะ ค่ะ
ลูกสาว ญาติพี่น้องเพื่อน
พยายามออกไปตามหาตามบ้านเพื่อน
ตามสถานที่ที่พ่อชอบไป

จากนั้นอีกสองวันคือสิบเอ็ดพฤศจิกายน
ไปเจอรถจักรยานยนต์ของพ่อ
จอดทิ้งไว้ที่สวนทุเรียนของชาวบ้าน
แล้วเจอเสื้อกับเจอรองเท้าของพ่อด้วย

จนกระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
มีคนไปเจอศพพ่อถูกทิ้งคลองอยู่
ลูกสาวยืนยันว่าจุดที่เจอรถจักรยานยนต์
เป็นสวนทุเรียนของคนอื่นเขานะฮะ ค่ะ

แต่ถ้าถามว่าพ่อมีปัญหามีเรื่องกับใครหรือเปล่า
เธอก็ยืนยันว่าพ่อไม่เคยมีเรื่องกับใคร

ว่าตอนนี้สงสัยเพื่อนของพ่อ
เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนใกล้ชิดกัน
มีอยู่สามคนเป็นผู้ชายทั้งสามคน

เธอบอกว่าก่อนที่พ่อจะหายตัวไปเนี่ย
พ่อไปกินเหล้ากับเพื่อนกลุ่มนี้นี่แหละ

พ่อของเธอคือนายนิรุธเลิศธัญญาวัยสี่สิบห้าปี
ไปกินเหล้ากับเพื่อนสามคนเพื่อนผู้ชาย

จนกระทั่งเย็นวันนั้นน่ะนะ

อาสาจะไปส่งพ่อ คือคาดว่าอาจจะเมากันแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวไปส่งพ่อก็คือ

แล้วจะขับไปส่งที่บ้านนะ
ซึ่งจะไปส่งบ้านอีกคนนึงคนไหนอะไรก็ไม่รู้

บอกเดี๋ยวจะไปส่งบ้านเพื่อนสนิทอีกคนนึง

พ่อจะไปหาอีกคนนึงเดี๋ยวไปส่งให้

ทีนี้ลูกบอกว่าก็รู้แค่นี้
เท่าที่ไปไล่สืบมาเนี่ยรู้แค่นี้ ค่ะ
เก้า พฤศจิกายนพ่อไปกินเหล้าแล้วมีเพื่อนบอกจะไปส่งบ้านเพื่อนอีกคนนึง

ไปนั่งอยู่ที่บ้านหลังนั้นสักพักหนึ่ง
บ้านหลังที่บอกจะไปส่งบ้านเพื่อนหลังนั้น

หาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ไม่ได้เหมือนกัน

คนไปเจอจักรยานยนต์ของพ่อถูกจอดทิ้งเอาไว้
เธอก็เลยบอกว่าเอาเป็นว่า

ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของเธอ
พ่อไม่ได้พูดอะไร

ภายในบ้าน แต่น้อง

ขอมีดไปเล่มหนึ่งแล้วก็กลับบ้าน
แต่พ่อก็ไม่ได้กลับนะคะแล้วก็หายไปตั้ง
แต่วันนั้นอาจจะขัดแย้งอะไรกันหรือเปล่า
เพราะด้วยความที่พ่อเราเมาเขาอาจจะพูดไม่เข้าหูใครหรือเปล่า
และทำให้เพื่อนกลุ่มนี้โมโหอาจจะมีการทำร้ายหรือทำร้ายได้

คือบ้านเพื่อนคนนั้นที่ว่าเพื่อนที่วงเล่าพาไปส่งเนี่ย
ลูกบอกไปถามแล้วเขาบอกพ่อกลับไปแล้ว

พอขอมีดไปเล่มนึงแล้วพ่อก็กลับไปแล้ว
ทีนี้ค่ะก็จากข้อมูลทั้งหมดที่คุณภาคภูมิเล่าไปเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะทำให้ครอบครัวของนายนิรุธผู้เสียชีวิต
เขาก็เลยมองว่ามันก็มีจุดที่น่าตั้งข้อสังเกตอยู่หลายอย่าง
แต่ที่แน่ไม่ได้เป็นการจมน้ำตายโดยอุบัติเหตุหรอก
เพราะว่าอย่างที่คุณภาคภูมิบอกใช่ไหมก็จะมีรอยแผลคล้ายถูกฟัน

มีตรงนี้ด้วยแล้วคนในครอบครัวบอกว่า
นายนิรุธเขาว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
ดังนั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่อยู่ดีจะลงไปในน้ำตรงนั้น
สองคือมันมีคราบดินที่กางเกงยีนด้วยค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นการจัดฉากคงไปฆ่า
จากที่อื่นแล้วก็เอาศพมาทิ้งตรงนี้
แล้วคนก่อเหตุก็น่าจะมากกว่าหนึ่งคน
คุณระวีการทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป

ในสวนผลไม้ของชาวบ้านเป็นทางลาดลงไปด้านล่าง
คลองตรงนี้เป็นจุดที่อยู่ปลายน้ำแล้วนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับคนที่พบศพคนแรกเขาก็ให้ข้อมูลว่า
เขาก็ซ่อมมอเตอร์อยู่ในสวน จู่ได้กลิ่นเหม็นเน่าก็พยายามมองหาเดินตามกลิ่นนะคะ
กลิ่นมันมาจากไหนจนเห็นว่ามีอะไรบางอย่างติดอยู่ในกอไผ่
ก็เรียกคนงานคนอื่นให้มาช่วยดูปรากฏว่า ศพนะคะ ลอยน้ำอยู่ในคลอง
จุดที่พบศพห่างจากต้นน้ำประมาณ สองถึงสาม กิโลเลยนะคะ
คือเหมือนกับอยู่ท้ายท้ายคลองอะค่ะอืม
เส้นทางที่สามารถจะมาที่คลองตรงนี้ได้ มันก็มีหลายเส้นทาง
เพราะว่าคลองอยู่ท้ายสวนชาวบ้านกว่าสามสิบรายครับ
ดังนั้นถ้าเกิดจะให้เดาว่าคนร้ายเดินมาพาศพมาจากเส้นทางไหนเนี่ย
มันยากไงมันเข้าไปได้หลายเส้นทางมากอะค่ะ น้าเขาก็ได้กลิ่นอะไรนี่แหละ
แต่เราก็ไม่สงสัยว่าไปกินอะไร แต่พอผมขึ้นมอเตอร์ปุ๊บเนี่ย
แล้วน้องก็มองเห็นว่าสายส่งมอเตอร์ผมว่ามันรั่วรั่วเยอะ
ให้ผมลงไปขันลงไปแล้วกลิ่นยังแรงขึ้นค่ะ ลองมองมองดู

ใช่คนหรืออะไรเนี่ยลอยติดอยู่เนี่ยนอนคว่ำนอนคว่ำอยู่
ผมก็ไม่ทราบว่าเขาลงช่องไหนอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่ามันไม่สามารถลอยจากทางด้านล่างไปได้
ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุ

ก็มีผู้ใหญ่สิงห์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ที่ชาวบ้าน
แจ้งมาว่าเจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตายอะค่ะ
พาทีมข่าวของเราเข้าไปดูจุดที่เจอรถจักรยานยนต์จอดอยู่
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่านอกจากพบรถจักรยานยนต์
พบมีดหนึ่งเล่มในตะกร้าหน้ารถและมีเหรียญบาทด้วยนะคะ
ตอนแรกเนี่ยเจอรถก่อนก็ช่วยกันตามหาเจ้าของรถ
แล้วก็ไปเจอรองเท้ากับเสื้อแล้วก็กุญแจรถ
อยู่ห่างกันสักประมาณสามสิบเมตร
ก็เลยทำให้ทุกคนก็มองไปที่ว่ามันน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมอำพรางจริงๆ ผมก็คิดว่ารถก็จอดทิ้งไว้เฉย
ผู้ช่วยก็เลยนะเอ้ย พวกมาล่าสัตว์หรือว่ามาหานกตกปลากันเปล่าบนรถก็มีแค่เหรียญแล้วก็มีดอยู่ในตะแกรงรถนะตะแกรงหน้า จอดอยู่ในลักษณะจอดแบบดีไหมหรือว่าเหมือนลักษณะเหมือนมาทิ้งเฉย คล้ายๆก็จอดเหมือนรถทั่วไปเลยครับจอดเหมือนกับรถเขาเขาเหมือนก็ไม่มีอะไรปกติไม่มีผิดปกติ
อันนั้นเขาตามหาเจ้าของรถตามหาลูกก็ตามหาพ่อก็ด้วย
มาหารถด้วยเขาพ่นมาก่อนแล้วแต่ผมก็ไม่รู้หรอก
ตำรวจสพเขาคิชกูธก็เรียกกลุ่มเพื่อนทั้งหมดนะคะ
รวมถึงชาวบ้านในหมู่บ้านมาสอบปากคำ
ตำรวจสอบปากคำไปเป็นสิบปากค่ะคุณผู้ชม
แต่ตำรวจบอกว่าขอไม่เปิดเผยรายละเอียดก็แล้วกัน
ก็ยังตั้งปมประเด็นเอาไว้เป็นเรื่องของฆาตกรรมอำพรางนะคะ
แต่สาเหตุจะเป็นอะไรอยู่ระหว่างการสอบสวน
ติดต่อคนใกล้ชิดอะไรแต่ก็มีประวัติเรื่องของการเสพ
ยาเสพติดแล้วก็เคยถูกดำเนินคดีมาแล้วนะคะ
แต่ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรด้วย
เอาเป็นว่าตำรวจเรียกมาสอบสิบกว่าปากแล้ว

เชื่อว่าเดี๋ยวคงจะแกะรอยได้แล้วว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เชื่อว่าตำรวจก็น่าจะมีข้อมูลแล้วด้วยซ้ำ
แต่อาจจะไม่อยากให้เสียรูปคดีแล้วไม่อยากให้คนร้ายไหวตัวทันอะไรแบบนี้เนาะ
หลายคดีตำรวจก็จะเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อน